กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน
แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติพวกเรามาทำข่าว
ในการแถลงข่าวของพรรคอนาคตใหม่ในวันนี้
ในวันนี้ผมมีเรื่องที่อยากจะแถลงกับสาธารณะอยู่สองเรื่องด้วยกัน
หนึ่งก็คือเรื่องการไม่ไว้วางการอภิปรายไม่ไว้วางใจ คณะ การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล
และสอง เรื่องกิจกรรมจากโคราชถึงการปฏิรูปกองทัพ
ผมขอเริ่มเลยนะครับ เรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจรายบุคคลของพรรคอนาคตใหม่
ก่อนอื่นผมต้องบอกว่าพรรคอนาคตใหม่ให้ความสำคัญกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้มาก
และวันนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดเบื้องต้นของการอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคอนาคตใหม่ที่จะเกิดขึ้น
ทุกท่านครับ หนึ่งในปัญหาที่สำคัญมาก ในระบบประชาธิปไตยแบบตัวแทน ก็คือ
หากผู้มีอำนาจที่มาจากประชาชน
ทรยศประชาชน ทรยศต่อผลประโยชน์ของประชาชน

การอย่างไรได้บ้าง
เพื่อการนี้รัฐธรรมนูญจึงกำหนด
ให้มีกลไก ให้อำนาจ
ฝ่ายนิติบัญญัติในการตรวจสอบ
การทำงานของฝ่ายบริหาร
และกลไกที่ว่านี้ก็คือการอภิปราย
ไม่ไว้วางใจรัฐบาล
เป็นรายบุคคล หรือทั้งคณะ
ซึ่งหากเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของ
สภาผู้แทนราษฎรลงมติไม่ไว้วางใจ
รัฐมนตรีท่านนั้นก็จะถูกถอดถอน
ออกจากตำแหน่งโดยทันที
กลไกการอภิปรายจึงเป็น
เครื่องมือที่สำคัญที่สุด
จึงเป็นเครื่องมือที่มีน้ำหนัก
มากที่สุดของฝ่ายค้าน
ที่จะตรวจสอบรัฐบาลของฝ่ายนิติบัญญัติ
ที่จะตรวจสอบฝ่ายบริหาร เมื่อพวกเราเลือก
ใช้กลไกนี้แล้ว เราจึง
ต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อให้สมศักดิ์ศรี
ของกลไกนี้ ดังนั้นพรรคอนาคตใหม่
จึงเน้นเรื่องคุณภาพของการ
อภิปรายครั้งนี้ ว่าเรา
จะต้องทำคุณภาพของการอภิปราย
ให้สมกับที่พี่น้องประชาชนไว้ใจพวกเรา
ขึ้นมา ในการเตรียมการอภิปรายครั้งนี้
พรรคอนาคตใหม่ได้เริ่มเตรียมการอภิปรายมา
ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีพ.ศ.
และในเดือนพฤศจิกายนเราเริ่มใช้
รหัสขึ้นเพื่อเรียก
โครงการนี้เป็นความลับภายในพรรค
โดยในโครงการนี้มีผมเป็นหัวหน้าทีม
แล้วก็พยายามปกปิดการทำความผิดของตนเองไปเรื่อยๆ
จนเรื่องบานปลาย ท้ายที่สุดก็ปกปิดไม่ได้
ซึ่งก็จะเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในรัฐบาลคุณประยุทธ์
หลังการทำรัฐประหาร ห้าเจ็ด เป็นต้นมา คุณประยุทธ์ไม่เคยถูกตรวจสอบ ก็ปกปิดความผิดตัวเองจากสาธ
ได้ ภายใต้ข้ออ้างของความสงบ
แต่แท้จริงแล้วคือการลดรอนสิทธิมนุษยชน
แต่แท้จริงแล้วคือการปิดปากประชาชนที่กล้าวิพากษ์วิจารณ์
เมื่อไม่มีประชาธิปไตยไม่มีสภาไม่มีฝ่ายค้าน

ทุกท่านครับ ครั้งสุดท้ายที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ก็คือเดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
หรือหกปีสองเดือนที่แล้ว
มาวันนี้มีการเลือกตั้งแล้ว
มีสภาผู้แทนมีสภาผู้แทนราษฎรแล้ว
มีฝ่ายค้านแล้ว มีตัวแทนของประชาชนแล้ว
จึงเป็นปฏิบัติการที่จะกระชากหน้ากาก
จมูกอันยื่นยาวถึงข้อผิดพลาดของรัฐบาล
ที่ผ่านมาในรอบ หก ปี
กระบวนการทำงานที่ผ่านมาของพรรคอนาคตใหม่
ในการเตรียมการอภิปรายทุกท่านครับ
เรามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะร่วมอภิปราย
ไม่ไว้วางใจครั้งนี้ทำงานร่วมกัน สิบหก คน
ทำงานร่วมกันกับทีมกฎหมายของพรรค
ทำงานร่วมกับทีมที่ปรึกษาของพรรค
และทำงานร่วมกับทีมนโยบายของพรรค
อีก ห้าสิบ คนโดยประมาณ เป็นเวลา สี่ เดือนเต็ม
ดังนั้นการอภิปรายของพรรคอนาคตใหม่ครั้งนี้
จึงไม่ใช่ผลงานของใครคนใดคนหนึ่ง
แต่เป็นผลงานของการทำงานร่วมกัน ห้าสิบ คน สี่ เดือนที่ผ่านมา
การอภิปรายครั้งนี้จะเริ่มการอภิปราย
ตั้งแต่บ่ายวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
จนไปถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
และจะมีการลงมติ ไม่ไว้วางใจกันในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของสมัยประชุมสภานี้
รวมเวลาการอภิปรายทั้งหมดสามวันครึ่ง ทุกท่านครับสามวันครึ่ง
ถ้าในหนึ่งวันเราอภิปรายกัน สิบสอง ชั่วโมง
เราจะมีเวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งหมด สี่สิบสอง ชั่วโมงด้วยกัน
ซึ่งพรรคอนาคตใหม่ ได้ขอโควต้าจาก พรรคฝ่ายค้าน
ในการอภิปรายครั้งนี้ สิบเอ็ด ชั่วโมง สำหรับผู้อภิปราย สิบหก คน
หรือคิดเป็นเวลาจัดสรรให้
ผู้อภิปรายจากพรรคอนาคตใหม่เฉลี่ยคนละ

คนของเราหนึ่งคนจะอภิปรายในภาพรวม
อีกสิบห้าคนจะอภิปรายรายประเด็น
คน สิบห้า เรื่องไม่มีเรื่องที่ซ้ำกัน
ในญัตติที่พรรคฝ่ายค้านได้ยื่นต่อ
ประธานสภานั้นเป็นญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจรายบุคคล
ทั้งสิ้น หก รัฐมนตรีด้วย

คุณอนุพงษ์ เผ่าจินดา ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เราตกลงกันว่าเราจะอภิปราย
โดยเน้นการอ้างอิงเอกสารชั้นต้น
อ้างอิงหลักฐานแวดล้อมข้อกฎหมาย
หลักนิติรัฐนิติธรรม
และความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง
เราจะเน้นการอภิปรายอย่างสร้างสรรค์
เพื่อเปิดโปงความจริงที่ผู้มีอำนาจ
ไม่ต้องการให้ประชาชนรู้
เราจะอภิปรายอย่างตรงประเด็น

และผ่านการนำเสนอด้วยแผ่นภาพประกอบ
เพื่อให้ประชาชนและเพื่อนสสเข้าใจได้อย่างง่าย
เราจะไม่เน้นการใช้โวหาร
เราจะพาดพิงผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องให้น้อย
ไม่พูดยืดยาวออกนอกประเด็น
ไม่มีการกล่าวหาอย่างเลื่องลอย
นี่คือหลักการอภิปรายที่พวกเราได้ตกลงกันไว้

เราแบ่งเนื้อหาออกเป็น ห้า ด้านด้วยกัน
การบริหารเศรษฐกิจที่ผิดพลาด
การเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องและกลุ่มทุนที่ใกล้ชิด
นโยบายที่ก่อให้เกิดความเสียหายกับประเทศ
เรื่องความมั่นคงและการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างต่อเนื่อง
คุณสมบัติและจริยธรรมที่ไม่เหมาะสมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ภายใต้การบริหารงานของคุณประยุทธ์จันทร์โอชา

เราต้องการใช้การอภิปรายครั้งนี้แสดงให้พี่น้องประชาชนเห็นว่า
คุณประยุทธ์กำลังพาประเทศไทยไปผิดทาง
และคนที่ต้องจ่ายราคาของการประเทศพาประเทศไปไทยไปผิดทางนั้น
ก็คือพี่น้องประชาชนคนธรรมดา
เราเชื่อว่าเราจะใช้การอภิปรายนี้ทำให้ประชาชนทั่วไป
และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เห็นถึงความล้มเหลว
และเหตุผลที่ควรลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายได้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณประยุทธ์จันทร์โอชา

ผมอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคน
ให้ติดตามการอภิปราย ไม่ไว้วางใจ ของพรรคอนาคตใหม่ในครั้งนี้
พวกเราตั้งใจทำงานอย่างหนักแน่นอย่างทุ่มเท
พวกเราต้องการพิสูจน์ความเป็นมืออาชีพให้พี่น้องประชาชนได้เห็น
ให้สมกับที่เราใช้กลไกที่สำคัญที่สุด
กลไกที่หนักที่สุดที่ฝ่ายค้านมี
นั่นก็คือการอภิปรายให้สมกับที่พวกเราได้รับเสียง
ได้รับความไว้ใจจากประชาชน
และนั่นก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับ การอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคอนาคตใหม่
ทุกท่านครับผมขอจบการแถลงในประเด็นแรก
และเข้าสู่การแถลงในประเด็นที่สอง
ซึ่งเป็นประเด็นเรื่องการจัดกิจกรรมจากโคราช
ถึงการปฏิรูปกองทัพของพรรคอนาคตใหม่
กิจกรรมนี้จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์
ที่อนุสรณ์สถานสิบสี่ตุลา
ตั้งแต่เวลา สี่โมงครึ่ง เป็นต้นไป

ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โคราช
และผมขอให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
ที่ได้รับความสูญเสียจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผมจำเป็นต้องเรียนให้พี่น้องประชาชนรับทราบว่า
เหตุผลที่เราจัดงานในครั้งนี้ ไม่ใช่ต้องการตีกินทางการเมือง ไม่ใช่ต้องการจะช่วงชิงทางการเมือง
หรือมีความมุ่งหมายเจตนาที่จะทำร้ายกองทัพ
แต่ผมคิดว่าเราต้องยอมรับความจริง ว่าสาเหตุ ของความโกรธแค้น ของผู้ก่อการ
มีมาจากความไม่ยุติธรรมในกองทัพ
ซึ่งทางผบทบเองก็ออกมายอมรับข้อเท็จจริงในเรื่องนี้

ว่าเราจำเป็นต้องปฏิรูปกองทัพอย่างแท้จริง
เพื่อป้องกันไม่ให้ฝันร้ายเช่นนี้เกิดขึ้นในสังคมไทยอีก
และนั่นก็คือเหตุผลที่เราจัดงานจากโคราชถึงการปฏิรูปกองทัพในวันเสาร์นี้
ทุกท่านครับผมขอใช้โอกาสนี้เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคน
ที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงในบ้านเมือง
ที่ต้องการเห็นการปฏิรูปกองทัพอย่างจริงจัง
ที่เชื่อว่ามีแต่การปฏิรูปกองทัพอย่างจริงจังเท่านั้น
ที่จะหยุดฝันร้ายเช่นนี้ไม่ให้เกิดขึ้นในอนาคตได้อีก
ผมอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มีความเห็นเช่นนี้ มีความรู้สึกเช่นนี้
มาร่วมงานนี้ด้วยกันมาร่วมแสดงพลังด้วยกัน
ออกมาส่งเสียงของพวกเราให้ดังไปถึงผู้ที่มีอำนาจว่าพี่น้องประชาชนว่าพวกเราต้องการการเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง
ออกมาปกป้องสิทธิ์ของพวกเราร่วมกัน ออกมาปกป้องภาษีของประชาชนร่วมกัน ออกมาปกป้องความยุติธรรมร่วมกัน มาลงทุนร่วมกันครับ
ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาปักธงเรื่องการปฏิรูปกองทัพ ให้โดดเด่นเป็นสง่า ให้เป็นหลักชัย ให้เป็นเป้าหมาย ของการปฏิรูปการเมืองครั้งนี้ด้วย
ผมหวังว่าผมจะได้เห็นพี่น้องประชาชนที่รักความยุติธรรมมารวมกันในวันเสาร์นี้ผมย้ำอีกครั้ง
ผ่านพี่น้องสื่อมวลชนในวันนี้ครับ
ขอจบการแถลงข่าวครับ ขอบคุณครับ

ในการในการจัดกิจกรรมในวันเสาร์นี้นะครับ
ก็จะมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จากพรรคอนาคตใหม่สองคนและผม

คนแรกก็คือคุณพงศกรรอดชมพู
ซึ่งเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อ
เป็นกรรมการบริหารพรรคและเป็นรองหัวหน้าพรรค
คนที่สองก็คือคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร

ซึ่งทั้งสองท่านจะมาพูดถึง
โครงสร้างความอยุติธรรม
ที่ทำให้เกิดความโกรธแค้นในกรณีของโคราช
ส่วนผม อยากจะใช้โอกาสนี้สนทนากับคุณอภิรัชต์ คงสมพงษ์
ต่อเนื้อหาการปฏิรูปกองทัพ
ที่ท่านได้นำเสนอต่อสาธารณะในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา นั่นก็คื
นั่นก็คือกำหนดการนะครับของงานในวันที่ สิบห้า กุ

ครับ เมื่อเช้าพลเอกประวิตรนะครับออกมาตั้งข้อสงสัยว่ากิจกรรมนี้มันจะเป็นกิจกรรมทางการเมืองแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันจะผิดกฎหมายหรือไม่ครับ

คงคงไม่ผิดแน่นอนนะครับ
เป็นกิจกรรมที่เราจัดขึ้นโดยเปิดเผยนะครับ
ส่วนเรื่องความเป็นการเมืองผมบอกแล้วนะครับ
ไม่ได้จัดกิจกรรมนี้เพื่อช่วงชิงทางการเมือง
หรือเพื่อที่จะต้องการทำร้ายกองทัพ
แต่เราจัดกิจกรรมนี้เพื่อพูดถึงการปฏิรูปกองทัพอย่างจริงจัง
เพราะเราเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า มีแต่การปฏิรูปกองทัพอย่างจริงจังเท่านั้น
ที่จะปกป้องสิทธิมนุษยชนของนายทหารชั้นผู้น้อยได้
ที่จะปกป้องความยุติธรรม ในค่ายทหารได้
ที่จะปกป้องภาษีของประชาชนที่เอาไปถูกเอาไปใช้อย่างฟุ่มเฟือยในกองทัพได้
เราเชื่ออย่างนั้นเรารณรงค์อย่างนั้น
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเรา ออกมาพูดเรื่องนี้
เราพูดเรื่องนี้มาตั้งแต่ตั้งพรรค
เราพูดเรื่องนี้มาตั้งแต่รณรงค์หาเสียง
หลังจากการ เลือกตั้งแล้วเราก็ยังพูดเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นย้ำอีกครั้งเราไม่ได้พูดเรื่องนี้เพื่อการทำร้ายกองทัพในกรณีนี้
เราไม่ได้พูดเรื่องนี้เพื่อต้องการตีกินทางการเมือง
แต่เป็นเรื่องที่พวกเราพูดมาอย่างเสมอต้นเสมอปลาย

ไม่ถอยไม่ทน นะครับ
ถ้าเรากลัว ผู้มีอำนาจก็เปลี่ยน

นั่นคือเหตุผลที่เขาใช้คดีความต่าง

มาทำลายผู้ที่ลุกขึ้นต่อสู้กับความ อยุติธรรม ของพวกเขา
ถ้าเรากลัวพวกเขาก็จะประสบความสำเร็จนะครับ
คงจะมีการชี้แจงนะครับแล้วก็คงอย่างที่ผมบอกในส่วน
สาธารณะ ถึงเรื่อง
ข้อเสนอการปฏิรูปกองทัพที่คุณอภิรัชต์ได้เสนอไว้ ส่วนเรื่องข้อมูล เรื่อง

ผมคงจะพูดเรื่องนี้ในงานวันเสาร์ด้วยนะครับ

การปฏิรูปกองทัพโดยกองทัพเอง

ต้องมีฝ่ายการเมืองก็คือต้องมีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

ผู้ที่กระทำผิดอยู่ในนั้น

เราไม่เคยเห็นคนที่มีอำนาจในกองทัพ
มันถูกลงโทษจากกรณีไหนเลย

เมื่อไม่ผู้ที่ทำผิดลอยนวล

มีการมีส่วนร่วมของพี่น้องสื่อมวลชน
มีการมีส่วนร่วม ของ

อภิปรายต่อไปเนื้อหาบางส่วน

ก็คงจะหยิบออกมาอภิปราย

อย่างจริงจังและตรงไปตรงมาหรือเปล่า

ไม่ไว้วางใจจะเริ่มที่วันที่ ยี่สิบสี่

รายชื่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านใหม่

คำถามก็คือทำไมยังไม่ทูลเกล้าอีก
หรือต้องการให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดปัจจุบัน

ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์

ว่าพวกเราหนักแน่นและมั่นคง ไม่ว่าจะยุบพรรคหรือไม่ยุบพรรค
เราอภิปรายต่อแน่นอน ส่วนเรื่องที่ กรรมการบริหารพรรคเป็นผู้อภิปราย
หลังจากถูกตัดสิทธิ์ไม่ได้เป็นสสไม่ได้เข้าสภาอภิปรายไม่ได้
ก็จะนำมาอภิปรายนอกสภา

อันนี้เราไม่ทราบเลยครับก็คงเป็นสิทธิ์ของแต่ละพรรคที่เราคงไม่เข้าไป ก้าวก่ายนะครับ
วันนั้นไม่ไปศาลรัฐธรรมนูญแน่นอน
เหตุผลก็คือพวกเราคิดว่าพวกเราคิดว่า พวกเราต้องการที่จะอยู่กับผู้สนับสนุนของพรรคของเรา
โอ้ยังไม่เห็นเลยครับว่านโยบายเขาสนับสนุนเรื่องอะไรบ้าง
ถ้านโยบายของพรรคกล้าสนับสนุน นโยบายของพรรคอนาคตใหม่เราก็พร้อมร่วมมือทุกพรรคแหละครับ
ถ้านโยบายไปด้วยกันได้ถ้าพรรคกล้าต้องการปฏิรูปกองทัพถ้าพรรคกล้าต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ถ้าพรรคกล้าต้องการลดความเหลื่อมล้ำสร้างรัฐสวัสดิการ ถ้าพรรคกล้าต้องการลดทุนผูกขาด
ไม่เคยคุยกันครับไม่เคยคุยกับคุณมิ่งขวัญในเรื่องนี้นะครับ

ถ้าไม่มีคำถามแล้ว ผมขอจบการแถลงข่าว
แต่เพียงเท่านี้ ฝากพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้ง

ให้ติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
รัฐมนตรีเป็นรายบุคคลของพรรคอนาคตใหม่
ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม
จากโคราช ถึงการปฏิรูปกองทัพ
ในวันที่ สิบสี่ เอ่อ สิบห้า กุมภาพันธ์หรือวันเสาร์นี้
ที่อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาคมเวลา สี่โมงครึ่งเป็นต้นไป